ก็ลำดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนอีกทีหนึ่งนะคะ
ก็เดียวัฒนยาวงโอภาสีค่ะ
เป็นผู้สมัครสสนะคะแบบบัญชีรายชื่อลำดับที่ สิบเก้า นะคะ

ก็จากที่คำถามเมื่อกี้ของทางพิธีกรนะคะว่า
จะพิสูจน์ความจริงใจอย่างไรว่าเรามาจริงตั้งใจมาทำงาน
เดี๋ยวว่าอย่างที่บอกก็คือว่าการที่จะพิสูจน์ความจริงใจสิ่งที่ดีที่สุด
ก็คือเป็นเรื่องของความตั้งใจในการทำงานค่ะ
ซึ่งในส่วนของตัวเดย์เองเนี่ยขอไล่เรียงเรื่องราวไปก่อน
ก็คือว่าในอดีตนะคะ อย่างตอนที่เดียมา
ก้าวเข้ามาสู่เรื่องของวงการกีฬาฟุตบอล
เดียก็ได้รับคำปรามาสมาก่อนหน้านี้เหมือนกันว่า
เป็นผู้หญิงแล้วมาทำในฐานะเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล
ทีมชาติไทยและเป็นชาติไทยชายด้วยไม่ใช่ชาติไทยหญิง

ซึ่งเดียคิดว่าจากสิ่งที่เคยทำในอดีตค่ะ
แน่นอนความตั้งใจในการทำงานการลงทำงานจริงเดียไปนะคะ
เวลาที่น้องๆไปเก็บตัวนะคะในต่างประเทศก็ดีหรือว่าในไทยก็ดี
เดียอยู่กับน้องๆตลอดอย่างตอนที่ทำที่ซีเกม
ตลอด สิบเก้า วันที่มาเลเซียเดียอยู่กับน้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบเก้า วัน

เดี๋ยวว่าทั้งหมดในการทำงานนั้นคือข้อพิสูจน์ในความตั้งใจในการทำงาน
แล้ววันนั้นเราก็ได้เหรียญทองซีเกมกลับมานะคะ
อันที่สองก็คือในการทำงานวันนี้เดียก้าวเข้ามาสู่เรื่องของวงการการเมือง
ก็จะเห็นได้ว่าไม่ได้มาแค่มานั่งอยู่แค่ในเรื่องของภายในพรรคเพียงอย่างเดียว
แต่จะเห็นได้ว่าภาพในช่วงตลอดกว่าช่วง สองถึงสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา
เดียมีการลงพื้นที่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เขตกรุงเทพ
ไปจนถึงในส่วนของเขตในต่างจังหวัดนะคะ
เดี๋ยวว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ทราบได้ดี
และสุดท้ายที่สุดค่ะก็คือว่าในการมาทำงานตรงนี้เนี่ย
เดียทำหน้าที่ก่อนหน้านี้คือเราประกอบเรื่องของอาชีพสื่อ
สิ่งหนึ่งที่สื่อสอนมาโดยตลอดก็คือเรื่องของการนำเสนอข้อมูล
อยู่บนข้อเท็จจริงนะคะนำเสนอความจริง
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในการมาทำงานรอบนี้
เดียต้องลาออกจากทุกตำแหน่งในฐานะผู้บริหารสื่อ
แล้วก็มีเพราะฉะนั้นวันนี้ confirm ได้ค่ะว่ามาจริงๆไม่ ได้แค่มา เล่นๆค่ะ หมดเวลาครับ